เหตุการณ์ที่นนทบุรีนะคะที่เมื่อวานนี้เราเล่าไปว่ามีแก๊งวัยรุ่น
แก๊งยกพวกตีกันช่วงห้าทุ่มคืนวันที่สิบหกมิถุนายนนะคะ
แต่ว่ายกพวกตีกันอย่างเดียวไม่พอถึงขั้นปลาระเบิดใส่กัน
มีคนบาดเจ็บรถแถวนั้นก็เสียหายคนแถวนั้นก็ตกอกตกใจ
นี่ค่ะก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้ ครับ
ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าได้ยินตู้มอย่างนี้หลายรอบเลยนะคะ
แก๊งนี้เขาบอกว่าตอนแรกมีการโทรศัพท์หากัน
ท้าทายกันว่ามาเจอกันหน่อยตัวต่อตัว ไม่มีใครมาตัวต่อตัวเลยค่ะ
ฝั่งหนึ่งมาเก้าครับฝั่งหนึ่งมาสามสิบคนโอ้โหเลยเนี่ยอย่างที่เห็นในภาพนะคะ
แล้ววัยรุ่นที่ก่อเหตุเนี่ยอายุยังน้อยเนี่ยอายุสิบห้า สิบแปดอะไรแบบเนี้ย
ชีวิตเรียบง่ายสบายไม่เร่งรีบ
อีกแก๊งหนึ่งค่ะชื่อว่าแก๊งปลายคลองขุนศรี
แก๊งนี้เขาตีกันห้าทุ่มสิบหกมิถุนายนในซอยวัดละหาร
อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะคะ
มีวัยรุ่นถูกสะเก็ดระเบิดได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยสองคน
รถยนต์ของชาวบ้านที่จอดไว้ริมถนนเสียหายสองคัน
นายโชนามสมมุติอายุแค่สิบห้าปีเองค่ะคุณผู้ชม
เขาเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุแก๊งปลายคลองขุนศรี
ซึ่งเป็นคู่อริโทรศัพท์ไปหาแล้วก็ท้าทายว่าออกมาเจอกันหน่อย
ตอนแรกบอกว่าออกมาเจอกันหน่อยเดี๋ยวตัวต่อตัว
ในโชว์นามสมมุติคนนี้บอกว่าผมก็ไม่ไปคนเดียวเรียกพวกมาเก้าคนอืมพอเดินไปถึง
ปากซอยวัดละหารคู่อริก็ไม่ได้มาคนเดียวไม่ได้ตัวต่อตัวคู่อริมาสามสิบกว่าคน คือนี่ไปเก้าคนคิดว่าเยอะแล้วนะ หนักกว่าอีก ใช่อีกกลุ่มหนึ่งสามสิบกว่าคน ทีนี้แหละพอเจอหน้ากันปุ๊บ
กรูเข้าใส่หากันก็มีอาวงอาวุธกันด้วยนะคะ
ทำร้ายกันแล้วก็มีการพกระเบิดมาระเบิดปิงปองอะไรแบบนี้
ปลาใส่กันหลายลูกนายวิทยาค่ะวัยรุ่นกลุ่มเดียวกัน
สาเหตุก็คือเขาไปคบหากับผู้หญิงคนหนึ่งอายุ๑๘
ซึ่งผู้หญิงคนนี้เคยเป็นแฟนกับกลุ่มคู่อริ เป็นเรื่องของความหึงหวง
ท้าทายกันก็เลยมาเปิดศึกตีกันแบบนี้นะคะ
แก๊งปลายคลองขุนศรี เขาบอกว่า เขาเองก็ไปกันเยอะจริงแหละ
มาหาเรื่องก่อนเขานัดเจอกันแล้วก็ก่อเหตุกันแบบนี้นะคะ
ก็ไปตรวจสอบนะคะในที่เกิดเหตุก็ไปเจอระเบิดหนึ่งลูก
เป็นแบบทรงกลมขนาดความกว้างสามนิ้วพันด้วยเทปกาวสีดำ
แล้วก็มีเหมือนกับดินปืนสีดำกับก้อนหินนะคะอนุภาพทำลายรัศมีห้าเมตรนะคะ
สำหรับระเบิดที่วัยรุ่นกลุ่มนี้เอามาใช้ก่อเหตุพันธุ์ตำรวจเอกศิรพบอนุสิริ
ผู้กำกับสพบางบัวทองบอกว่าหลังเกิดเหตุตำรวจส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่
ตามตัววัยรุ่นสองแก๊งมาสอบปากคำแก๊งปลายคลองขุนศรีถูกจับมาได้ก่อนห้าคนนะคะ
เข้ามอบตัวเพิ่มอีกสามคนรวมเป็นแปดคนเบื้องต้นแจ้งข้อหามีอาวุธมีวัตถุระเบิด
ทำให้เกิดเพลิงไหม้ทำให้เสียทรัพย์มั่วสุมซ่องโจรสองในแปดคนถูกส่งตัวไปขออำนาจศาลจังหวัดนนทบุรีฝากขังเรียบร้อย
ส่วนอีกแก๊งแก๊งสโลไลฟ์มอบตัวครบทั้งเก้าคนค่ะและทั้งหมดเป็นเยาวชนอายุ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ไม่เกินนี้ค่ะ
ดูสิอายุยังน้อยกันอยู่เลยอะปล่อยตัวไปก่อนชั่วคราวนะคะยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาเดี๋ยวจะต้องเรียกตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติมค่ะ
แทนที่จะอยู่บ้านเรียนออนไลน์กันมันไล่ตีกัน